กลับมาช่วงนี้นะคะไปดูความคืบหน้าคดีดังอีก
คดีแล้วก็ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนกันเยอะเลยทีเดียว
นะคะคุณผู้ชมยังจำกันได้ไหมคะสองโจรแสบเป็นผัวเมีย
ภรรยากันเขาเรียกว่าเป็นคนที่ศีลเสมอกัน ชาวบ้าน

เพราะว่าพฤติการที่ขณะที่เขาไปขโมยทรัพย์ลักทรัพย์

เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของคนในระแวกนั้น
ก่อนหน้านี้อุ้มลูกคนก็คืออุ้มลูกตัวเอง

เอาล่ะคุณผู้ชมทำแบบนี้ค่ะพฤติกรรมแบบนี้
ทำมาสิบห้าปีแล้วนะคะ
ผู้เสียหายตอนนี้รวม สี่สิบสี่ ราย
มูลค่าความเสียหาย ยี่สิบ ล้านบาท

ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ไปดูช่วงที่มีการทำแผนกันค่ะ

ชาวบ้านก็พยายามที่จะรุมประชาธรรมนะคะ

คือหลักหมื่นหลักแสนนะคะ
กว่าเขาจะทำมาหากินกันได้

รุมไปทำร้ายแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาก็
รู้ทันนะมีการสวมใส่หมวกกันน็อก
ให้กับทั้งคู่ขณะที่มาทำแผน
นี่เป็นแฟนผู้หญิงนะ

ช่วงสายที่ผ่านมาตำรวจสภเมืองปฐุมธานี

และนางทิยาตาบุญเรือง

เป็นผู้ต้องหาตระเวนก่อเหตุ
อุ้มสุนัขไปลักทรัพย์ตามร้านค้า
มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะพร้อมของกลาง
เป็นรถเก๋งสีดำที่ใช้ในวันก่อเหตุ
ทั้งคู่เนี่ยคุณผู้ชมได้มีการสวมใส่หมวกกันน็อก
แล้วก็หน้ากากอนามัยเพื่อปิดบังใบหน้า
หลังร่วมกันลักทรัพย์สินเป็นทองคำสักประมาณยี่สิบบาท
คูณไปนะคะว่าตอนที่ลักเนี่ยบาทละเท่าไหร่ทองนะ
เงินสดสามหมื่นบาทพระเลี่ยมทองหนึ่งองค์
มูลค่าทั้งหมด สี่แสนบาท
ขโมยของนางรสสุคลวิมูลชาติ
ไปเมื่อเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
ที่จุดเกิดเหตุก็คือร้านขายอุปกรณ์การเกษตร
ที่ปฐุมธานีนะเจ้าของร้านเนี่ยคุณผู้ชม
มีจังหวะหนึ่งเนี่ยปล่อยโฮออกมาเลยนะด้วยความแค้นไงคุณ สี่แสน ค่ะ
บาทกว่าจะขายปุ๋ยขายอุปกรณ์ได้
แหม่โจรแสบมาย่องขโมยไปแบบต่อหน้าต่อตาเลยค่ะ
และเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาตำรวจสภเมืองปฐุมธานี
ได้นำตัวโจรผัวเมียนี่แหละก็คือนายอภิชาติ
นางทิยาตาบุญเรือง
ที่ก่อเหตุตระเวนอุ้มลูกสุนัขลักทรัพย์ตามร้านต่าง
มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพพร้อมของกลาง
ก็คือรถเมื่อสักครู่นี้จะเห็นคุณผู้ชมจะเห็นรถเก๋งสีดำ

เป็นการก่อเหตุของทั้งสองคนครั้งล่าสุด
และมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่ค่อนข้างชัดเจนจนนำมาสู่การจับกลุ่ม
เจ้าหน้าที่ก็สวมหมวกกันน็อกให้ทั้งสองคนสวมหน้ากากอนามัยให้ด้วย

จุดนี้เขาได้ทองคำไปยี่สิบบาทเงินสดสามหมื่นบาท
พระเลี่ยมทองหนึ่งองค์ก็มูลค่าประมาณสี่แสนบาทนี่นะคะ
ของทั้งหมดนี้เป็นของนางรสสุคนวิมลชาติ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาที่ร้านขายอุปกรณ์การเกษตร
ที่จังหวัดปฐุมธานีค่ะ
สำหรับแผนครั้งนี้นะคะแบ่งเป็นสองช่วง
ช่วงแรกตำรวจก็คือการนำตัวทิยาตาลงจากรถมาทำแผนเป็นคนแรกค่ะ
โดยทิยาตาเนี่ยนะคะทางฝั่งของผู้หญิงตอนแรกก็คือเขาทำทีเข้ามาเป็นซื้อไม้กวาดดอกย่าก่อนแล้วก็จ่ายเงินที่โต๊ะเก็บเงิน
ช่วงนี้เขาก็ใช้สายตาสอดส่องดูนะว่าบริเวณโต๊ะเก็บเงินเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
พอได้ข้อมูลปุ๊บได้เงินทอนปุ๊บไปขึ้นรถ
ขับรถออกไปสองร้อยเมตรเอาไปจอดแล้วก็เปลี่ยนให้สามีคือนายอภิชาติย้อน
กลับมาที่ร้านอีกครั้งหนึ่งพอได้ข้อมูลและสามีเป็นคนหน้าที่
หน้าที่ของสามีคือกลับมาลักทรัพย์ สามีกลับมาที่ร้านมาทำอะไร
มาซื้อตะข่ายพลาสติกพร้อมกับยืนสอดส่องดูทรัพย์สินที่มีค่า
และขณะที่เจ้าหน้าที่ของร้านเตรียมของให้อยู่
ฉวยโอกาสนี้ค่ะหยิบกระเป๋าจากลิ้นชักแล้วก็รีบเดินออกไปเลยของก็ไม่เอา
และขณะที่ทำแผนนะคะเจ้าของร้านก็คือนางรสสุคนได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ก็เกิดความโมโหนะคะจะเข้าไปทำร้ายร่างกายผู้ต้องหา
ละมุนมากช่วงนั้นค่ะตำรวจก็เลยต้องรีบพาผู้ต้องหาทั้งสองคนกลับ
โดยใช้เวลาทำแผนแป๊บเดียวเองค่ะไม่ถึงสิบนาทีนะคะ
ไปดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนขณะทำแผนอีกครั้ง
เฉพาะช่วงที่เกิดขึ้นในร้านค่ะ
สั่งเจ๊เขาตัดตะข่าย
และช่วงเขาหัน ครับครับ เห็นแล้วครับ ใจเย็นๆอ่าเห็นแล้ว โอเคถ่ายแล้วนะโอเคแล้วสั่งตาตะข่าย แล้วไงต่อ สั่งตะข่ายครับ

คุณผู้ชมถามว่าทำไมต้องตะโกนด่ากันถึงขนาดนี้แล้วคุณรสคนคนนี้เนี่ยทำไมถึงต้องร้องไห้ขนาดนี้
คำตอบก็เพราะว่าทรัพย์สินที่เขาเก็บมาเขาหามาทั้งชีวิตค่ะ
โจรใจบาปโจรแสบสองคนเนี่ยขโมยไปหมดเลยค่ะ
คือตอนนี้คุณรสสุคนบอกว่าแต่ดีใจนะว่าตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัวสองคนนี้มาได้
หลังจากที่ล่องหนหายไป สิบห้า ปีแล้วอะค่ะ อันนี้เป็นเหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยนะคะ
คุณรสสุคนบอกว่าตอนนี้เนี่ยทรัพย์สินได้คืนมาบางส่วนตอนนี้ได้พระเลี่ยมทองคืนมาแล้ว
ยังเหลือทองคำแล้วก็เงินสดอีก สามหมื่น บาท แต่บอกว่าสิ่งที่ต้องการมากที่สุดคือ
อยากให้ผู้ต้องหาเนี่ยเลิกพฤติกรรมนี้นะคุณผู้ชมฟังเสียงคุณรสสุคน

หยุดสักทีหมวยรู้เลยว่าตอนที่เอาหมวยไปชีวิตหมวยไม่เหลืออะไรเลย
แต่หนูทุกข์หนูเก็บทั้งชีวิตหนูไม่ได้มีอะไรเลย
หนูไม่เหลืออะไรเลยเอาหนูไปหมดเลย
หลังจากนั้นนะคะตำรวจได้นำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดปฐุมธานี
แล้วก็นำสุนัขที่ไปตระเวนลักทรัพย์ด้วยที่ผู้ต้องหาเอาไปด้วยเนี่ย
คือมอบให้กับ ญาติของผู้ต้องหาไปเป็นคนดูแล
แล้วถามว่าเอ๊ะทำไมสองผัวเมียรอดมาได้ถึงสิบห้าปี
ทุกคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมตำรวจไม่มีน้ำยาเหรอหรืออะไรเนี่ยนะคะ
มันมีคำตอบออกมาคุณผู้ชมเพราะว่าสองสามีภรรยาเนี่ย
เขาไปขโมยบัตรประจำตัวประชาชนของคนอื่นนะคะที่มีหน้าตาคล้ายกันเนี่ย
เอามาใช้ในการสมัครงานใช้ในการเปลี่ยนแปลงที่อยู่
แล้วก็จะเปลี่ยนที่ไปเรื่อยตระเวนทำแบบนี้ไปเรื่อย
แล้วบัตรประชาชนที่ใช้ก็เป็นของปลอม
อันนี้ตำรวจต้องไปสืบให้ได้นะคะว่าเขาไปขโมยมาได้ยังไง
แล้วคนที่ ถูกแอบอ้างเนี่ยตอนนี้คือกลายเป็นเขามีคดีติดตัวไปแล้วนะคะ
แล้วก็ไปตรวจสอบประวัติสองผัวเมียเนี่ย
ใสสะอาดขาวบริสุทธิ์มากไม่มีคดีอะไรติดตัวเลยอะค่ะ
โอ้โหถ้าจะพูดถ้าจะพูดถึงเรื่องของการยอมรับก็ต้องยอมรับว่าเขาแนบเนียนจริงๆนะสิบห้า
ปีผ่านไปสรุปแล้ว สิบห้า ปีก็ไม่สายนะคะที่จะจับคนไม่ดีเข้าคุกใช่